คุณผู้ชมมาดูเรื่องนี้กันหน่อยค่ะเพราะว่าคือที่จังหวัดลำปางเนี่ยมีคนเข้าไปพบศพของชายอายุห้าสิบสองปี
เสียชีวิตแบบปริศนานะคะแล้วสภาพเนี่ยเหมือนถูกของมีคมแทงจนไส้ทะลักออกมาอะ
ลองดูเรื่องนี้กันหน่อยตำรวจภูธรเมืองลำปาง
ก็เนี่ยค่ะเข้าไปตรวจสอบบ้านเลขที่ สี่สิบ
อยู่ที่ชุมชนท่านางลอยนะคะที่อำเภอเมืองจังหวัดลำปาง
คือไปถึงสภาพบ้านจะเป็นบ้านปูนชั้นเดียว
ในห้องนอนเนี่ยไปพบกับศพทราบชื่อว่าคือนายวิโรธอายุห้าสิบสองปี
ตัวเขาเองก็เป็นเจ้าของบ้านหลังนี้ด้วยแล้วนะคะ
ไปพบว่าถูกแทงที่บริเวณท้องด้านซ้ายใกล้กับลิ้นปี่จนไส้มันทะลักออกมา
แล้วก็มีพบปลายมีดปักติดอยู่ด้วยนะคะ
ด้ามของอาวุธมีดตกอยู่ที่ข้างที่นอนด้วย
ทีนี้ไปพูดคุยกับญาติของผู้ตายสอบสวนมาก็ทราบแบบนี้ว่า
ก่อนเกิดเหตุตัวญาติเขาเองเนี่ยคือนายมานพนะคะเป็นญาติ
มาหาตัวผู้ตายที่บ้าน เรียกผู้ตายเนี่ยอยู่ที่หน้าบ้านตั้งนานแหละ
แล้วไม่เห็นมีใครตอบรับเลยก็เลยเข้าไปดู
สุดท้ายไปพบนี่แหละค่ะตัวนายวิโรธเป็นศพซะแล้ว
ก็ทางด้านของญาติผู้ตายนายมานพเนี่ยยังเล่าแบบนี้นะ
ตัวนายวิโรธเนี่ยเขาเหมือนเป็นลักษณะว่าเป็นผู้ป่วยจิตเวท
แล้วก่อนหน้านี้เคยเผาบ้านตัวเองมาแล้วด้วยนะคะ
เจ้าหน้าที่ก็จะต้องมีการส่งศพไปชนะสูตรแล้วค่ะ
ทีนี้ทีมข่าวของเราก็อยากจะทราบสาเหตุนะคะว่าเกิดอะไรขึ้น
ก็เลยลงพื้นที่ ปรากฏว่าบ้านเนี่ยปิดแล้วก็ไม่เจอกับญาติ
ก็ปิดอยู่แบบนี้แต่ทีนี้เนี่ยเราไปพบผู้สื่อข่าว

เพื่อนบ้านชื่อคุณชัยวิทย์อายุหกสิบเก้าปี
คุณลุงชัยวิทย์ก็เล่าแบบนี้นะว่า
ปกตินายวิโรธผู้ตายเขาจะอยู่คนเดียวช่วงกลางคืน
แต่ตอนเช้าของทุกวันเขาจะมีพี่ชายมาดูแลบ้านให้เป็นประจำนะ
ตัวนายวิโรธผู้ตายเนี่ยเป็นผู้ป่วยจิตเวท
อันนี้พูดตรงกับญาติเลย แล้วบอกว่าเคย ค่ะ

เขาก็ให้น้ำหนักนะไปที่เรื่องของการฆ่าตัวตายก่อน
เพราะก็คือสอบถามทั้งญาติทั้งเพื่อนบ้านเอง
ก็บอกว่าผู้ตายป่วยจิตเวท
แล้วตอนนี้เธอถามไปทางญาติญาติเองก็บอกว่าอะ
ก็ไม่ได้ติดใจหรอกนะเรื่องของสาเหตุการเสียชีวิต
เพราะก็คิดว่าน่าจะเป็นเรื่องของการฆ่าตัวตายจริง

เรื่องของผู้ป่วยจิตเวทนี่คือญาติญาติต้องทำความเข้าใจดูแลอย่างใกล้ชิด
ขาดยาไม่ได้ย้ำอีกครั้งหนึ่งเลยนะคะ